ทีนี้เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเรื่องของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ใครจะเป็นนายกจะเกี่ยวพันไปถึงอนาคต
ก็คือสว อันนี้สำคัญ
คุณผู้ชมร่วมกันส่งเสียงประชาชนดังไปให้ถึงสว.
เปิดโหวตออนไลน์เสียงประชาชนนะครับ
ท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่สวควรเคารพเสียงประชาชน
โดยโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามเสียงข้างมากของสส.
เอาล่ะคุณผู้ชมเป้งเปิดโหวตหลังวันเลือกตั้งคือวันนี้
วันนี้อีกแป๊บเดียวจะเปิดโหวตสักประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ

คือวันนี้ถึงเที่ยงวันของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ
โดยเครือข่ายนักวิชาการเสียงประชาชนจาก สิบ สถาบันเนี่ย
ร่วมกับสื่อมวลชนสิบสำนักนะฮะ
ในการที่จะเปิดโหวตตรงนี้นะครับ
เปิดโหวตรับฟังเสียงประชาชนนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเปิดโหวตดังไปถึงสวนะครับ
เห็นด้วยหรือไม่ที่สวควรเคารพเสียงประชาชน
โดยโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามเสียงข้างมากของสสนั่นเองนะครับ
ยังคงมีส่วนร่วมเรื่องของการเมืองและอนาคตประเทศนะฮะ